สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
จะสัมผัสได้ถึงลมเย็นๆค่ะแต่พี่น้องภาคใต้ต้องสัมผัสกับสายฝนนะคะ
ในวันคริสต์มัสเกิดจากสองปัจจัยหลักค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งก็คือพายุค่ะที่พัดเข้ามาสลายตัวบริเวณภาคใต้

นอกจากนี้ยังมีมรสุมฝนประจำฤดูบวกเข้าไปด้วยนะคะ
ทำให้ถ้าเกิดบริเวณไหนมีฝนตก

เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะคุณผู้ชม
มี ห้า จังหวัดนะคะที่ต้องเฝ้าระวังค่ะคุณผู้ชมในระยะนี้
พี่น้องภาคใต้นะคะต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกันด้วยค่ะ
มีจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา นครศรีธรรมราช และระนองค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะนำของมีค่าขึ้นที่สูงนะคะ
เตรียมรับมือถ้าเกิดมีน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศออสเตรเลียค่ะเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณคั่วโลกใต้ค่ะ
และนี่เลยค่ะถึงแม้จะอยู่ในฤดูร้อนแต่ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ
มีสายรุ้งท่ามกลางท้องฟ้าสีชมพูแบบนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะใครจะไปฉลองที่ไหนก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยติดตัวกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ